ชนกับมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านจนเขาตาย

แล้วมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านจริงเขากำลังจะไปงานผีตาโขน
ทีนี้นักศึกษาดันไปโพสต์ เฟซบุ๊ก ด้วยว่า

ดูจังหวะบวกแบบไม่มีเบรกก่อนค่ะ
เห็นจังหวะที่ชนแล้วคนกลิ้งไปตรงถนนนั่นใช่ไหมคะ

เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นตรงแยกไฟแดงที่อำเภอเมืองเพชรชบูรณ์นะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้น่ะทำให้นายชาญชัยเรืองนาอายุ สามสิบ ปี เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
คันที่กำลังจะเลี้ยวขวาคนนี้ลูกศรสีเขียวเนี่ยนะเขาเสียชีวิตอะ
คู่กรณีที่เป็นลูกศรสีแดง นักศึกษาปีหนึ่งคณะครุศาสตร์ที่ราชภัฏเพชรบูรณ์
มากับเพื่อนอีกคนนึงเพื่อนก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ คือฝั่งมอเตอร์ไซค์ของนักศึกษาน่ะฝ่าไฟแดงออกมา
แล้วหลังจากนั้นนะทางภรรยาของคนตายอะโหยภรรยาก็กำลังท้องอยู่ด้วยค่ะมาถึง
จุดที่เกิดเหตุร้องห่มร้องไห้ที่ต้องสูญเสียสามีนี่นี่นี่คุณผู้ชมภาพซ้าย เห็น
ไหม ชาวบ้านต้องช่วยกันประคองต้องช่วยกันปลอบใจอะเธอท้องอยู่ด้วยอะกลายเป็น
ว่าลูกในท้องจะไม่ได้มีโอกาสเห็นหน้าพ่อพ่อเสียชีวิตไปแล้ว จากการสอบถาม
เนี่ยนะคะตัวฝั่งนายชาญชัยเนี่ยกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านพอมาถึงสี่แยก
จอดรอไฟแดงปกติเลยนะ แล้วคู่กรณีน้องนักศึกษาอะเขากำลังจะไปเที่ยว ทีนี้
ฝั่งผู้ตายเองเนี่ยได้สัญญาณไฟเขียวปั๊บออกตัวค่ะ แล้ว อ่า
เป็นจังหวะเดียวกับที่น้องเนี่ยขี่ไฟแดงฝ่ามา
โหเนี่ย จังหวะนี้ มันกลายเป็นว่าอะไรน้องอะไปโพสต์
แปลได้ว่าเพราะอะไรถึงไม่ได้ไปงานผีตาโขนเพราะเขาใช่
ไหมสมน้ำหน้า พอโพสต์ไปไม่นานทัวร์ลงสิว่าอ้าวคุณคุณทำ
คนอื่นตายอะแล้วคุณยังไม่สำนึกอีกเหรอ ชาวเน็ตไปแบบ อืม
โอ้โหกระหน่ำเลยจนปิดเฟสหนีแทบไม่ทันเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวยัง
มีข่าวให้ตามกันอีกนะคะตอนนี้เคารพธงชาติแป๊บเดียวก่อนค่ะ